เอาละดารารุ่นใหญ่กินปู
กินปูไปแล้วก็ไปตบ ตบดารารุ่นเล็ก

แสดงว่าเด็กผู้ชาย
ผู้ชายที่เกาหลีแล้วปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปู

จนเกิดเหตุตบหน้าฉาดใหญ่กลางห้างดัง

ซึ่งดาราน้อยสีก็ไปแจ้งความเอาผิดดารารุ่นใหญ่เรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดเนี่ยนักแสดงน้องใหม่เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วฮะ

ก็เข้าไปดูตรงจุดเกิดเหตุเก็บพยานหลักฐาน

เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็คือเอาง่ายก็เป็นเรื่องเป็นราวว่า
ดาราคือใครตรงนี้ก็เริ่มทุกคนก็เห็นหมดแล้ว
เป็นคลิปเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
ขณะเดียวกันคนไปดูที่ไอจีของคุณม้าออนภา นะครับ
ก็ได้โพสต์รัวลงโซเชียลว่าขนาดนี้ไปเกาหลี
โดยบอกว่าไปพักกระบานไปทำสวย
พร้อมทั้งเผยโมเมนต์กินปูไงอืมอ่า
ไปกินปูนะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่า

อีกทั้งยังมีกินปูที่ร้านปูในตำนาน
รวมทั้งโพสต์ภาพไปคลินิกดังของเกาหลีด้านศัลยกรรมด้วย
งานนี้ปรากฏว่าแม่ คอมเมนต์มา
พร้อมจะมีการโยงบอกอ้าวแล้วดาราช่องน้อยสีคือใคร
ตอนนี้ที่เขาไปแจ้งความกับตำรวจเกาหลีก็ต้องไปดูกัน
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม